เรื่องของการเก็บภาษีความเค็มกันหน่อยนะ
สุดท้ายแล้วก็ไปไม่รอดแล้วครับต้องโดนเก็บอย่างแน่นอน
สรุปในปีนี้ให้เวลาปรับตัวสองปีแล้วค่อยเก็บกัน
แต่ว่าเก็บกลุ่มไหนบ้างกลุ่มไหนรอดบ้างมาดูกันหน่อย
แต่ว่าที่มันแน่คือปลาร้าเนี่ยรอดแน่นอน
กะปิน้ำปลา เออรอดเหมือนกันนะฮะ
นายนัฐกรอุเทนสุดนะฮะภูมิในการสำนักแผนภาษีในฐานะรองโฆษกรม
สัมภาษามิตรก็ยืนยันนะฮะว่าจะไม่ไปเก็บภาษีความเค็มจากการถนอมอาหารในกลุ่มนี้
เช่นปลาร้าปลาเค็มกุ้งแห้งกะปิน้ำบูดูต่าง
ไปถึงสินค้าอยู่ในกลุ่มเครื่องปรุงเช่นน้ำปลาเกลือซีอิ๊วขาวร้านค้าข้าวแกงต่าง
อาหารตามสั่งอันนี้ไม่เก็บนะฮะก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เก็บ
แต่ว่าจะไปเก็บเฉพาะในกลุ่มที่เอาไปเพิ่มรสชาติอาหารเท่านั้น
ทางนี้การจัดเก็บภาษีก็เป็นภาษีความเค็มหรือว่าโซเดียม
เพื่อให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมลดปริมาณโซเดียมในอาหารลง
เพราะว่าทุกวันนี้คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเขาใส่เข้าไปเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ร้อยละหกสิบจะมีค่าโซเดียมที่สูงเกินกว่าที่กำหนดเอาไว้ในคำแนะนำนะฮะ
โดยเฉพาะขนมขบเคี้ยวเนี่ยโอ้โหใส่เยอะมากเค็มมากเลย
สำหรับอัตราภาษีความเค็มนั้นจากโซเดียมเนี่ย

อยู่ระหว่างการพิจารณาปริมาณความเข็ม

หรือว่าจะใช้ตัวชีวัตรยังไงว่าอันไหนมันเกินไหนไม่เกิน

จากว่าองค์การอนามัยโลกให้คำแนะนำปริมาณโซเดียมที่เหมาะสมต่อร่างกายคือ สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน
แต่ว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขของไทยกำหนดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวัน

ก็ต้องไปหาข้อสรุปว่าจะเอาเกณฑ์ไหนในการวัด

แล้วก็จะให้ผู้ประกอบการปรับตัวสองปี
ก่อนที่จะมีการประกาศเก็บภาษีเรื่องของความเค็มอย่างเป็นทางการต่อไป
แต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องของสุขภาพของคุณผู้ชมเองแหละ